ภาคการเมืองต่างก็ลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง

วันรับสมัครสสเขต สามถึงเจ็ด เมษายนนะ ค่ะ
เมษายนรับสมัครบัญชีรายชื่อ
พร้อมกับยื่นชื่อแคนดิเดตนายก

แล้วก็ผู้ช่วยหาเสียงของพรรค นะฮะ ลงพื้นที่
ไปที่ชุมชนหมู่บ้านแหลมชะบังหมู่สาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับตำบลสุขลานะฮะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือประชาชน
เรื่องการเวียนคืนที่ดินเพื่อสร้างท่าเรือ

แนะนำตัวกับชาวบ้านด้วย

ไปกับรองเลขาธิการพักคุณสุรเชษฐ์

ก็มาช่วยหาเสียงตั้งแต่เช้าตรู่นะฮะ

เมืองศรีราชานะครับแล้วก็ไปที่วัดช่องสมสารที่สัตหีบนะครับ
พัทยาด้วยนะฮะหาดพัทยา ที่ศรีราชาเนี่ย
สอสอเดิมเป็นของพักอนาคตใหม่นะ ซึ่งถูกยุบไปแล้วนะครับ
ซึ่งก็คือนายขวัญเลิศพานิชมาศนะฮะที่เป็นสสเดิมนะครับ
แล้วก็ย้ายไปลงสมัครกับพรรคภูมิใจไทยในครั้งนี้วันนี้คุณธนาธรก็เลยมาย้ำกับชาวบ้าน
ให้เลือกผู้สมัครของพรรคก้าวไกล พร้อมกับการันตีว่าครั้งนี้จะไม่มีงูเห่าเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
อนาคตใหม่เดิม ทรยศ การตัดสินใจของประชาชน ย้ายพรรคกลายร่างเป็นงูเห่าไป พวกเราในฐานะแกนนำพรรคอนาคตใหม่ครับ มาชลบุรีทีไร
ก็ต้องขอโทษประชาชนเรื่องนี้ทุกครั้ง
ผมถามกลับว่า
ใครที่เคยไปต่างประเทศสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นกันอยู่ทุกวันในประเทศที่เจริญแล้วเหรอ
มันเป็นสิ่งที่เรียบง่าย
ที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาทำกันทุกวัน
แต่อยู่ที่นี่สุดโต่ง

คนที่กล่าวหาแล้วว่าสุดโต่ง
มันล้าหลังหรือเปล่า งานที่
ส่วนพักชาติไทยพัฒนานะครับ
ตอนนี้ก็ยกขบวนไปทางอีสานอยู่นะฮะ
วันสามจังหวัดนะครับในช่วงนี้นะครับ
ประเดิมเวทีแรกวันนี้อำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

คุณวราวุฒินะครับก็ลงพื้นที่นะครับ

สีประจำพักเขาเนอะ อ่า

ก็มีประชาชนมาฟังการปรา
ศัยกันนะครับ บนเวทีปราศัยเนี่ย
คุณวราวุฒิย้ำว่า พักชาติไทยพัฒนา
ไม่บอกว่าจะแจกนั่นแจกนี่ แต่จะทำ
เกษตรกรยืนอยู่ได้บนขาตัวเองไม่
ต้องรอคนอื่นมาแจกพร้อมกับบอกด้วยว่า
คนเนี่ยชอบบอกว่าชาติไทยพัฒนา
เลือกตั้งทีไรหลังเลือกตั้งได้เป็น
ฐบาลทุกที เพราะฉะนั้นขอถาม
คำเดียว ว่ามีพักไหนไหม
ที่ตั้งใจมุ่งมั่นจะเป็นฝ่ายค้าน
อย่างเดียว เขาก็อยากเป็นรัฐบาลด้วยกันทั้ง
นั่นแหละ มีหลายสูตรออกมาเหลือเกินแต่
ที่สำคัญครับไอ้ทุกสูตรที่เขา
คำนวณออกมาเนี่ยมันมีชาติไทยพัฒนาอยู่
ทุกสูตรเลย ฉะนั้นวันนี้จะ
เลือกสอสอเข้าไปเอาสอสอเข้าไปทำงาน
เลือกสสรัฐบาลหรืออยากให้ส
ไปเป็นฝ่ายค้านนะ
คุณวราวุฒิก็มีมุมมองว่าถ้าเป็น
รัฐบาลก็สามารถไปผลักดันน

วันนี้ใครไปสยามรถติดใช่ไหมคะ

ค่ะ ภายใต้สโลแกนคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อ

นี่เวทีใหญ่มาก เวทีใหญ่เลยแล้ว

เพราะวันนี้ครอบครัวชินวัฒน์นี่มาเกาะ
ขอบเวทีให้กำลังใจหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย
คุณเห็นไหม คุณโอ๊คพานทองแท้
คุณเยาวเรศมากันหมดเลยนะคะ ส อ่า
สงสสอะไรก็มากัน

ธีกรอืมอ่าครับคุณอุ้งอิงกับ

การเงิน ให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมใน

โนโลยีผลักดันให้ประชาชนพัฒนา
ศักยภาพ ชูนโยบายหนึ่ง
ครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ให้ทุกคนเข้าถึงองค์
ความรู้พร้อมยืนบนเวทีโลก
สร้างรายได้ด้วยทักษะ แผนพัฒนา

ขึ้นด้วยนโยบายอีกมากมาย นายแพทย์
สุรนันท์ศรีแก้วหัวหน้าพักก็บอกว่า
พฤษภาคือวันกำหนดชะตาของ
คนไทยทั้งประเทศ ถ้าผลการเลือกตั้ง
กรุงเทพออกมายังไง ผลเลือกตั้ง
ประเทศก็จะเป็นแบบนั้น

ตั้งรายได้ด้วยทักษะ

ถ้าผลการเลือกตั้งกรุงเทพออกมายังไง

การค้า เราจะเป็นตัวแทนของทุกๆคน ไปเปิดตลาดสร้างโอกาสให้ธุรกิจไทยในตลาดโลก
เขาบอกวันนี้ที่เพื่อไทยต้องมาเปิดตัวสสกทมเพราะว่ามันสืบเนื่องมาจากการแบ่งเขตใหม่นี่แหละ
สอสอที่เคยประกาศไปแล้วว่าลงเขตนั้นเขตนี้ต้องสลับตัวกันใหม่หมดเลย อืม
มีบางคนถูกคัดออกมีคนใหม่มาแทนอีกก็เลยต้องมีการประกาศตัวกันใหม่นะคะ
ทีนี้วันนี้น่าสนใจตรงที่มีสื่อญี่ปุ่นค่ะสำนักข่าวเกียวโดนะคะ ลงคำให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตร
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะกลับมารับโทษจำคุกในไทย
แลกกับการที่จะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว อืม
โดยหวังจะยื่นอุทธรณ์ในบางคดี ไม่ว่าผลการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภานี้จะเป็นยังไง
โดยเขาบอกว่าเขาติดคุกใหญ่มา สิบหก ปีแล้ว เพราะถูกกีดกันไม่ให้อยู่กับครอบครัว
ทรมานมามากพอแล้วถ้าต้องไปทนทุกข์ในคุกเล็กอีกก็ไม่เป็นไร
มันไม่ใช่ราคาที่จำเป็นจะต้องจ่ายแต่ขอยอมจ่ายเพราะอยากอยู่กับหลาน
อยากใช้เวลาที่เหลือในชีวิตกับลูกๆหลานๆแล้วก็ยืนยันด้วยว่าบอกลูกสาวแล้ว
ว่าอย่ายอมให้เพื่อไทยผลักดันให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ เพราะไม่จำเป็น
คนที่ต่อต้านก็จะไม่พอใจและกฎหมายต้องมีไว้สำหรับทุกคน
นั่นเท่ากับว่าถ้าฟังแบบนี้ที่คุณทักษิณบอกกับสื่อญี่ปุ่นใช่ไหม
ก็คือไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตาม
เพื่อไทยจะชนะเพื่อไทยจะแพ้ใครจะเป็นรัฐบาลใครจะยังไง

ขอกลับมารับโทษก็คือติดคุก ในเมืองไทยเพื่อหวังจะได้มีชีวิตในบ้านปลายที่เมืองไทย
ปัจจุบันคุณทักษิณอายุเจ็ดสิบสามปี แล้วบอกด้วยว่า ค่ะ
บอกกับลูกสาวไปแล้ว ว่ายังไงก็แล้วแต่ ห้ามมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมอย่างเด็ดขาด ห้าม ค่ะ
คุณทักษิณยังพูดถึงเรื่องของสภาใช่ไหมการจับคั่วอะไรต่าง
ใช่ คุณทักษิณบอกว่าเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยน่าจะได้สสอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของสภา
แล้วก็ยากที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับผู้ทำรัฐประหาร
ตัวของคุณทักษิณและคุณยิ่งรักเองแต่ถามว่าเป็นไปไม่ได้เลยไหมไม่ใช่
แต่อาจจะไม่ใช่ทางเลือกแรกคงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายซะมากกว่า
ถ้าจะมีการจับมือกับพักที่อยู่ฝั่งที่เคยทำรัฐประหาร
อันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงพลังประชารัฐหรือหมายถึงใครยังไงด้วยหรือเปล่านะ
ก็คุณทักษิณพูดถึงไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะรวมกับพลังประชารัฐ
แต่พลังประชารัฐคือทางเลือกสุดท้าย ใช่ค่ะ
ที่จะมาจับไม้จับมือตั้งรัฐบาลด้วยกันไม่ใช่แรกแน่
ไม่รู้ว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะ
ตอนนี้เขาบอกมีสวหลายคนที่เป็นอิสระและพร้อมลงคะแนนเสียงสนับสนุนพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง

เอามีเสียงมาจากฝั่งลุงตู่ด้วยนะ ครับ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและประธานยุทธศาสตร์ของรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่าเออนักข่าวถามว่ารวมไทยสร้างชาติต้องปรับกลยุทธ์อะไรไหม

พลเอกประยุทธ์บอกว่าทุกคนก็หวังอย่างนั้นแหละแต่ก็ขึ้นอยู่กับประชาชน
แต่ไอ้คำว่าแลนด์สไลด์เนี่ยจะสไลด์ไปไหนก็ไม่รู้นะ
เพราะถ้าลงไม่ดีเผลอสไลด์ออกนอกเลนไปเจ็บตัวอีกนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรรครวมไทยสร้างชาติจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศ สี่ร้อย คนที่เมืองทองธานีค่ะ
จะแลนด์สไลด์ทางพรรครวมไทยสร้างชาติเราเองมีความตั้งมกตั้งใจไว้บ้างไหมคะ ก็ก็ทุกคนก็หวังอย่างนั้นนะนะก็อันนี้ขึ้นอยู่กับประชาชนใช่ไหมล่ะนะไอ้คำว่าแลนด์สไลด์สไลด์
ไปไหนก็ยังไม่รู้เข้าใจไหมเพราะเพราะดูถ้าลงไม่ดีก็สไลด์ออกนอกเลนไป เป็นเจ็บตัวอีกนะผมไม่พูดว่าจะสไลด์ไม่ส
อะไรผมขอแค่ให้ทุกคนเข้าใจและทุกคนมองว่าประเทศไทย อยู่มาถึงวันนี้ด้วยอะไร
วันนี้ในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยผมได้คุยกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ พูดไว้หลายเรื่องคุณพีรพันธ์
รวมทั้งเรื่องสำคัญก็คือผมถามว่า บิ๊กตู่เนี่ยเป็นนายกได้อีกแค่สองปี เออ
แล้วจะครบแปดปี แล้วจะบอกกับประชาชนยังไงว่า ใช่
อีกสองปีข้างหน้าสมมุติได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกต่อเนี่ยอีก สองปีเอายังไง อ่า

เดี๋ยวรอฟังหลังจบไทยรัฐนิวโชว์มีให้ฟังอีกรอบหนึ่งรีรันเปิดปากกับภาคภูมิ

ซึ่งคุณพิรพันธ์บอกไว้แล้วผมถามด้วยนะว่า
หรือว่าเข้าไปก่อนแล้วไปแก้รับนูลให้ให้อยู่เกินแปดปีหรือเปล่า

เดี๋ยวรอฟังตอบสิเดี๋ยวรอฟัง

คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย

เนื่องมาจากภาพนี้ ภาพที่เราดูกันมาสองวันแล้วอะ

แล้วมีรายงานข่าวบอกโอ้โหนี่บนโต๊ะเขาพูดกันนะ

บอกเราได้เท่านี้เธอได้เท่านี้
จับมือกันรวมพักนู้นพักนี้รวมแล้วเท่านี้เนี่ยเหรอ?
ข่าวถึงขั้นออกมาว่าบอกออกมาบอกตกลงกันแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวสวเขาจะโหวตอะไร

คุณอนุทินบอกขอปฏิเสธเลย
ไอ้ข่าวที่บอกว่า พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน
พร้อมจะให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเป็นนายก
ไม่เคยพูด และไม่เคยมีความคิดแบบนั้นด้วย

คุณอนุทินบอกสิ่งที่ผมพูดมาตลอดนะ
คือผมเนี่ยพร้อมเป็นนายกถ้าประชาชนเลือก
และขอย้ำว่าในการจับคั่วรัฐบาลแล้วก็โหวตเลือกนายก
พักไหนที่รวมกันได้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎร ค่ะ
แล้วในกลุ่มนั้นพักไหนมีเสียงสอสอมากที่สุด
พักนั้นต้องได้เป็นนายก

ที่บอกว่าเรื่องใครจะเป็นนายกอะพรรคไหนชนะก็เป็นไปเลย
คือคุณอนุทินพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพักไหนได้สอสอมากที่หนึ่งแล้วเป็นนายกนะ
หมายถึง พักที่มารวมกลุ่มกัน แล้วได้เสียงข้างมากของสภา
ในกลุ่มนั้นจะมีกี่พักก็แล้วแต่
พักที่ที่คะแนนเสียงสอสอเยอะสุด เป็นนายก
ก็รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยพลังประชารัฐคือพักที่มีสอสออันดับสองของสภานะ

แต่ในกลุ่มที่เขารวมกันตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาได้เสียงเยอะสุด
เขาก็โหวตแคนดิเดตนายกของพลังประชารัฐก็คือ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกพลเอกประยุทธ์
ซึ่งอย่าลืมว่าเสียงสอสอเยอะที่สุดของสภาที่ผ่านมาคือเพื่อไทยนะ

เพราะฉะนั้นคุณอนุทินบอกว่าผมขอยืนยันสูตรนี้

ขั้วเดิมที่เขายืนยันว่าเขาจับคั่วกันแล้วเนี่ย จับขั้วล่วงหน้าแล้วเนี่ย ค่ะ
ใครในคั่วรัฐบาลเดิมได้เสียงสอสอเยอะสุด ก็เป็นนายกไป
แต่น่าคิดนะเมื่อกี้เพราะว่าเพื่อไทยบอกว่า
ไม่ใช่ทางเลือกแรกอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายกับพลังประชารัฐ
ว่าถ้าจับกับพลังประชารัฐก็ต้องมีภูมิใจไทยด้วยสิ
เพื่อไทยอาจจะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไปรวมเสียงแล้วมันยังไม่พอ
เขาก็ไม่ติดขัดนะถ้าจะต้องมีพลังประชารัฐมาร่วมด้วย อื
แต่แต่ไม่ไม่รู้ว่าณขณะนั้นมันจะมีกี่พักกี่เสียงอะไรยังไงไง
มันต้องไปรอดูตอนนั้นก่อน ลุ้นอยู่นะ

ก็บอกว่ามันไม่ได้คุยอะไรเลย ใครมากที่สุดคนนั้นก็เป็นนายก กติกาสากล สมมุติพรรคภูมิใจไทยมากที่สุดพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเป็นนายกครับพูดกันให้
ชัดๆเลยครับ ถ้าเกิดพรรคภูมิใจ
ใครมามากที่สุด ตามโพล นะ แล้วไม่เป็นนายกเนี่ย

มองหน้าประชาชนได้ยังไงล่ะ อ่านี่ท่าทีของพรรคการเมืองต่างๆวันนี้นะฮะ

ขึ้นเนี่ย นะคะ ท่านติดตามกับไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละ